เรื่องแรกเป็นเรื่องราวที่ทำให้อบอุ่นหัวใจ
เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อวานนี้คงเห็นภาพแห่แชร์กันเยอะ
ภาพของน้องเพลค่ะเด็กหญิงวัยหกขวบ
ที่ก็ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ
มีการออกมาขอความช่วยเหลือขอเงินรับบริจาค
จนล่าสุดได้ยอดครบจำนวนที่ต้องการแล้วล่ะค่ะ
น้องร้องได้นะคะ

วัยเพียงหกขวบย่างเจ็ดขวบ

ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวขั้นรุนแรง
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช

กลายเป็นที่สนใจในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ได้โพสต์ข้อความขอรับบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาล
เพื่อที่จะช่วยสารต่อชีวิตให้กับหนูน้อยนักสู้รายนี้นะคะ

ระบุว่าน้องเพิร์ลป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แล้วก็ได้รับการรักษาเมื่ออายุสองขวบ
แต่พอห้าขวบก็กลับมาเป็นหนักอีกค่ะ
เป็นผลมาจากการปลูกถ่ายไขกระดูก
นอกจากนี้ก็ยังมีอาการแพ้ยารุนแรงนะคะ
จึงทำให้ผิวหนังตามร่างกายมีลักษณะคล้ายถูกไฟคลอก
โดยค่ารักษาพยาบาลนั้นสูงถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ผู้คนที่ได้อ่านเรื่องราวของน้องเพิร์ลนะคะ
ก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจ

รวมทั้งแห่บริจาคเงินช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้ล่าสุดนะคะ
ทางแฟนเพจก็โพสต์ประกาศปิดบัญชีค่ะ

เนื่องจากตอนนี้เนี่ยยอดสมทบทุนเพียงพอต่อการรักษาแล้ว
ซึ่งทางแฟนเพจนะคะก็โพสต์
ขอบคุณในน้ำใจของคนในโลกออนไลน์
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าหลังจากเปิดใช้งานแฟนเพจเพียงชั่วข้ามคืน
มีคนโทรศัพท์เข้ามานับร้อยนับพันครั้ง
อีกทั้งมีการส่งข้อความเข้ามาให้กำลังใจ
หยิบยื่นความช่วยเหลือต่างให้กับน้องเพลเป็นจำนวนมากนะคะ
เรียกว่าบนความโชคร้ายก็ยังคงมีสิ่งดีอยู่เสมอค่ะ
นะคะ ก็เป็นน้ำใจที่เอ่อเกิดขึ้นบนโลกโซเชียล
พลังของโซเชียลเนี่ยบางครั้งก็ทำให้เรื่องแย่ๆกระจายไป
แต่เรื่องดีก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ

หน้าฟินเลื่อนขึ้นไปคือเจอไม่ต่ำกว่าสามสี่โพสต์
จากคนอื่นที่แชร์ต่อกันมา
ใช่แค่วันเดียวดูสิสามารถที่จะระดมทุนหนึ่งล้านนะคะ
ใจที่ที่คนยังเห็นโลกโซเชียลเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำความดี